ยุ้ยจีรนันแฟนคลับเขาก็เชียร์กันอยู่นะเพราะว่าคบกับทันธนากรห้าปีแล้วนะคุณ
แล้วนะหลายคนเลยลุ้นอยู่ว่าจะมีขันหมากแบบแบกขึ้นเสลี่ยงมาอะไรอย่างนี้ได้หรือยัง
เพราะว่าคบกันนานแล้วนะคู่นี้จะมีข่าวดีหรือเปล่าติดตามจ้ะ

คือในละครเขาใช่ไหม เขาเป็นเจ้าไม่ใช่เหรอเออแบกเสลี่ยงมางี้แต่ว่าห้าปีตอนนี้ก็ยังขอใช้ระยะเวลาไปอีก
Take time กันหน่อยแฟนคลับนับวันรอต่อไปนะจ๊ะเพราะว่ายุ้ยเองบอกว่าปีนี้ยังไม่มี plan วิวาห์อย่างที่ข่าวเมาส์ออกมาจ้า
เนื่องจากว่าอยากสร้างเนื้อสร้างตัวให้มันมั่นคงกว่านี้ก่อน
มีไหม ยังจ้ะเพราะว่าบ้านที่ทั้งคู่ร่วมกันแบบร่วมกันสร้างเนี่ยถือว่าเป็นของขวัญสุดพิเศษแล้วนะ
ไม่ได้ซื้ออะไรนอกเหนือจากนั้นตอนนี้เอาเงินมาทุ่มเททุ่มทุนทำบ้านดีกว่าจ้ะ
ตอนนี้ก็เร่งสร้างเนื้อสร้างตัวกันอยู่ได้มีการคุยกันบ้างแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ก็น่าจะได้ฟังข่าวดีกัน
ปีนี้ไม่มีแน่นอนว่าถ้าแต่งปุ๊บแล้วจะมีน้องเลยไหม
จริงคิดไว้ว่าอย่างนั้นถึงได้แบบถึงได้จะเคลียร์งานให้มันเสร็จเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อยากจะมีเลยเพราะอายุเราก็มากขึ้นทุกวันแล้วก็อยากจะแบบอยากมีกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถึงวันเกิดที่ผ่านมาได้มีไปฉลองที่ไหนครับ?
ฉลองทานข้าวกันที่ร้านน้องมิคทองระยาอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ทานข้าวกัน ปาร์ตี้กับเพื่อนสนุกกันตามปกติ
ปีนี้ไม่มีเลยเพราะว่าเราคิดว่าบ้านมันคือของขวัญของเราสองคนที่โอเคที่สุดแล้วอะไรอย่างนี้